รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

เจ๊เชยสมัยนี้มันต้องปีปี้กันแล้ว

นี่เรามาจากไหนยุคไหนกันเนี่ย

ไม่ต้องกลัวหรอกเพราะเราระดับเด็กฮาร์ด
เดี๋ยวพอก่อนคำพวกนี้นะ

โลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนี่ สี่จุดศูนย์ วัยรุ่นเขาไม่ได้พูดอย่างนี้แล้ว

เมื่อคืนไปทำอะไรมาบอกว่าผมอยู่บ้านนอนดูเน็ตฟริก
นี่ Netflix คืออะไรเจ๊ อ่า

และอย่างผมเนี่ยเวลาผมไปเที่ยวพาเลทแถววิภาวดีเงี้ย

ผมจะใช้คำวัยรุ่นแบบไหนที่เหมาะกับเบิร์ดอะ
เอออย่างน้าเบิร์ดนี่นะก็แบบพอไปเจอวัยรุ่นกลุ่มแบบใหญ่

เฮ้ย พวกเองเก่งจริงก็มาลุมลงกระถินข้าสิวะ

เก่งจริงก็มาลุมลงกระถิ่น

ใช่พอน้องหมอพูดคำนั้นจบปุ๊บนะ

ตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ โอ้
แล้วหลังจากนั้นนะน่าจะฟูเหมือนไปฉีดฟิลเลอร์มาเลย
หมายถึง อ้าว โดนลุมกระทืบไง

ในเมื่อเราฝึกพูดภาษาวัยรุ่นกันได้

ไปเลยแดนเนรมิตเขาปิดไปแล้ว

ไปเล่นเครื่องเล่นกัน

ผี ไม่เอาเบิร์ดกลัว
น้าเบิร์ดอย่างน้าเบิร์ดอย่ากลัวเลยน้าเบิร์ดควรไปสมัครงานที่นั่น

ยืนเฉยๆก็น่ากลัวแล้ว ไม่ต้องทำอะไรเยอะ อ่า

แบบไหนราคาถูกที่สุด

สามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด
สาม บัตรรวมเครื่องเล่น
แล้วกดติดตามเพจแกงปวดด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้
แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น
ไม่ต้องตอบคำถามเป็นสิบข้อเงินรางวัล
ก็ไม่ต้องแบ่งใครแล้วจะช้าอยู่ทำไม
ช่วยให้เพื่อนอักษัยไปรัก

มาเจอกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ
เราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับรายการสุดฮา

กับรายการแก๊งป่วนด้วนราคา
สำหรับผู้เข้าแข่งขันนักช็อปของเราในวันนี้ค่ะ

พระเอกดังต้องชิดซ้าย

เพราะว่าเขามาเต็มค่ะคุณแจ๊คแฟนช

มาเต็มมาแน่นมาก จริงป่ะฮะ ใช่ครับอ้วนขึ้นครับผม ใช่ครับ
พี่เห็นเราไปวิ่งออกกำลังกายอยู่พักนึง คือตอนนั้นเนี่ย
แต่ตอนนี้คือหันมาแบบว่าก็กินกินแบบไม่ ได้คุม กิน
แต่พี่เจอแจ๊คไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแจ๊คก็ยังดูหล่อเหมือนเดิมจริง
แจ็ค เอ่อแจ็ค ฮะ
เย็นนะนี่อินซูลินขึ้นเหรอ ไม่หรอก ขอบคุณมากครับพี่รักน้องรักน้อง ครับรักน้องครับ กินเก่งช้อปปิ้งเก่งไหมครับ ช้อปปิ้งเก่งและ

ดูรายการนี้บ่อยมาก เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเรื่องของเรื่องราคาเนี่ยเราจะรู้ อ่า

วันนี้ถ้าเรียงได้ถูกครบห้าอย่าง

เงินสามหมื่นเอาไปทำอะไร อาบอบนวดอาบอบนวด สามหมื่นเนี่ยผมก็จะ
ไม่ไม่ไม่ไม่ ทำบุญครึ่งหนึ่งเลย แล้วก็ให้แม่อันนี้พูดเลย เอาเหรอ โอ้โห
ขอให้โชคดีกันแล้วกันนะเข้าสู่การแข่งขันกันเลยค่ะ
คำถามคือของที่ไหนราคาถูกที่สุดและโจทย์จะเป็นอะไรนั้น

เดี๋ยวรอพักเที่ยงเดี๋ยวรอกินข้าว
กินข้าวอะไรอะ นี่ยังไม่ได้ขายของอยู่ๆกินข้าวแล้ว อ้าว
แล้วมันจะทำให้น้าอ้วน เฮ้ยทำไมพวกอย่างนี้พี่รู้พวกเคมี

แล้วไม่ต้องไปเจ็บตัว กินขนมปัง เอ้าแล้วถ้าอยากมีดั้งทำไง มัน

ดั้งเลยโดกเพราะว่าขนมปังเนี่ยมันเป็นแป้งเป็นคาร์โบไฮเดรต
มาทำปฏิกิริยาในเอนไซม์ในน้ำลาย

โอ้
ฝรั่งถึงว่าจมูกโด่งเพราะกินขนมปัง

ปลาสวายหน้าวัดไร่ขิงกินขนมปังไม่เห็นมีจมูกสักตัว

ฉันเห็นมีแต่หนวดเพิ่มไปหมดเต็มเลย
เออไม่ใช่อย่างนั้นบอล

แล้วพี่ว่าทำไมคนจีนตาตี เออ เพราะว่าอากาศบ้านเขาเย็น

เวลาเรียกลูกเขาไงอาตีอาตีอาตี อาตี มีไหม
อาตี เนี่ย ชอบชอบชอบ ทำไมฝรั่งถึงตาโต เอาทำไม

ไม่ใช่ เวลาเพราะ อะไร เพราะอะไร

ทักไง ฮัลโหล ฮัลโหล ไอ้นี่หนักกว่าอาตีอีกอะ ทำไมมีไหมที่ฝรั่งเจอกันแล้วทักฮัลโหล เออว่ะ เออ เฮ้ยมา

สำหรับพี่ผมรู้จัก พี่อยู่วินมอไซค์แถวนี้ ก็แค่ปากซอยมาส่งที่ร้าน มันบอกเดี๋ยวผมคิดพี่กิโลละบาท เออ เออ ใช่ เออ
ก็ดีเว้ยมันไม่กดสามสิบห้ามันที่กิโลละบาท

ให้มันไปเลยยี่สิบมันบอกยังไปไม่ได้
ทำไมอะ มันไปเปิดท้ายรถเอากิโลมาตั้งให้เราไปยืนหกสิบห้ากิโล

โอ้โหไม่ไหวแล้วของแห้งเบื่อกินทุกวัน
เมื่อก่อนพี่ตีนี่นะ ก่อนมาขับมอเตอร์ไซค์ขับสามล้อแล้วไปเจอคุณนายขี้อวดขี้รวยคุยโชว์เขาก็เลยเลิกขับ ทำไม ผู้หญิงทำไมมีอะไร
ต้องโอต้องอวด โอเวอร์ บางคนแบบแหมใส่แหวนเพชร เออ โอเวอร์ไงพี่
เดินไปไหนนิ้วหูไม่ลงหรอกต้องเดินแบบนี้ต้องโชว์บนชาวบ้านไม่ เห็น นี่บางคนใส่ตุ้มหูเพชรเดินอยู่ โชว์ อ๋อ

ไม่รู้ไม่เคยมาแถวนี้เหมือนกัน เออไอ้ยายใส่ แน่ ไม่ยอมกัน

เออ นี่เธอนี่เธอนั่นวัดอะไร เขารู้ว่าวัดพระธาตุแต่เขาไม่กล้าพูดกลัวไม่เห็นฟัน อ๋อวัดพระทื่อวัดพระทื่อ แล้วคนฝังเพชรว่าไง แล้วพูดไง แล้วนี่นี่นี่พวกคุณหญิงคุณ
นายเขาไม่ยอมอ้วน เขามีวิธีออกกำลังกาย ไม่เชื่อ มามามามา ยังไงอะ
เล่ามาเล่า นี่สูตรเด็ดเลย นี่นี่

เขาใช้กัน ยังไงยังไง ครับผม นี่ก็อยากจะ เอาไปใช้ได้ นะ
อกไก่เห็นไหม อกไก่นะฮะ อ๋อ

เอาให้หมากินเลย เอาให้หมากินเลย

มันไม่อร่อย ผมมาเล่าให้ฟัง
อาวักเลนะอาบองอาข้อมาเบิก
เอา พี่ตีบักลีบักลีเลิกขับวิ่งแล้วหังมาเปิดร้านข้าวต้มเลยว่ะ อานุ้ยสวัสดีนี่ได้ข่าวนะเขาบอกว่าเรือทำอาหารอร่อยมากเลยนะ เอาได้สูตรมาจากอาเตียไง อ่า ร้าน มาจากซัวเถาเซ มาจากเมืองเจียงเซ อ่า เตี่ย เดินทางมาจากไหน อุ้ยมาจากเมืองจีน เล่าประวัติ แล้วตอนแล้วตอนมาจากเมืองเมืองจีนมายังไง โลสามเผามาเซ สำเภา ก็สำเภาโล สามเภา เขียโลสามเผามา
ลอกลายมังกรอะสิ ตอนมามีอะไรมามั่ง
มีเสือผึงหมองใบ

เสื่อก็หายหมอนก็หายแล้ว อ้าว ไม่มีเหลืออะไรเหลือเลย อ๋อรวยแล้ว ภาษาจีน ถามได้ไหม ซื้อฟูกซื้อเตียงแล้ว ตอน แม่ขี่ ม้า เอาเรื่องแม่ อะ เอาได้เลยเราเลยเดี๋ยวถ้าเรา

ให้กินอาหารฟรี แม่เป็นไง เอ้ย แม่ขี่ม้าฉันลดน้ำหนักปุ๊บแล้วแม่ ลงไป ใช่ลด น้ำหนักต้องขี่ม้า ไม่ไม่เวลารถหนักต้องขี่ม้าเหรอ เออ เพื่ออะไร เพื่ออะไร
เอ้ามันจะได้ลงไวไง เออมันกระแทก ไม่ใช่มากระแทกใช่ไหม ปูให้เนียนเนี่ยคงได้เชื่อ มันกระแทกมันกระแทกปุ๊บแม่ฉันน่ะลงไปสิบกิโลแล้ววันเดียวขี่ม้า เออ แม่ลงสิบโล แล้วมา อ้าว มึงไปบอกแม่ซะก่อนแล้วอะ ใหม่แล้ว เลี้ยงใหม่ ลงไปสิบโลแล้วนะ แม่แล้วมา เอาใหม่ เอาใหม่ ลบลบลบลบลบเอาใหม่ ไม่พี่บอลนี่ล่าสุดนี่ลงห้าโลเลยวันเดียวแม่แจ็ค
ก็ไปเดินเข้าป่าแป๊บเดียวลดไปห้ากิโลเลย อ๋อเพราะวิ่ง
โดนเสือกัดขาโดนเสือกัดขา

เจ๊กอะ เจ็ด หนอ สา หนึ่ง สอง สาม เก้า หรืออยาก
สี่ เจ็ด หนอ สาม งอ สี่ก็สี่สิ สี่ จีนก็สี่ หนึ่ง สองสาม สี่ สี่ สี่ ไทยสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า งอ ลัก ชิก ป้อย เก้า

สิบจับจับจับหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด เอาดิมีอะไรกินเนี่ยได้ข่าวว่าหรือทำอาหารอร่อยมากเลย
ไม่ขายกูจะไปที่อื่น นี่ นี่กูจะมาขาย เดี๋ยว นี่
ของพากูเล่นมุกตลก พี่หยองก็จะเข้ามาเข้ามาแล้วเหนื่อย

คือพี่เขยเป็นคนไทย

ไปบวชแล้วสึกมา เฮ้ย มีอะไรกินบ้าง อ้าวจะกินอะไรหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนแป๊ะซะมา
ผักไข่น่องไก่แช่เหล้าเกาเหลาหมูตุ๋น โอ้ย ไม่เอาเบื่อเอาแบบเป็นแกงๆมีไหม มีหมด

อ่าแกงเนี่ยโอ้โหแกงสนุกเลยนะ

มาอีกแล้วมาอีก เอาเมนูหมูไม่แท้

เล่นมุกไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะครับคุณแจ๊ค
ตอนนี้ไปพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาสนุกกับแก๊งป่วนด้วนราคากันต่อครับ